สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชนะค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน สวัสดีครับคุณชิสา
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์ เจอกันทุกวันเลยค่ะ เฮ้ยวันอาทิตย์ก็เจอกันนะ
โมงถึงห้าโมงเย็นอยู่กับเราสองคนค่ะคุณชนะและชิสาค่ะ
ในวันอาทิตย์แบบนี้ก็ยังอยากได้ข้อความจากคุณผู้ชมอยู่ดี
ส่งข้อความมาพูดคุยกันหน่อยทักทายกันได้นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของสารทุกข์สุขดิบ
อาหารการกินเมนูมื้อเย็นวันนี้จะทานอะไรกันในครอบครัวดี
บอกกันได้นะในวันอาทิตย์แบบนี้สบายครับคุณผู้ชมครับ

มาเป็นเพลงแบบนี้ อยากร้องอยากร้อง
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมส่งมาร่วมสนุกพูดคุยกับเราได้นะครับ
วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลายมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้น
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เตือนภัยฮะแก๊งมิจฉาชีพรูปแบบใหม่อ้างหลอกให้โอนเงินเพื่อช่วยญาติในเรือนจำ
หนุ่มช่างทาสีปีนบ้านหวังลักทรัพย์แต่เจ้าของรู้ตัว
จึงตามตำรวจมาบุกจับทันที
แตกตื่นกันยกใหญ่มาไหว้เจ้าแม่อยู่ดีแต่มีคนเกิดอาการประหลาดแบบนี้
ก็เชื่อดิเจ้าแม่สิงร่างเรื่องราวจะเป็นอย่างไร

เสาร์อาทิตย์ค่ะ ครับเข้าใจนะวันนี้วันอาทิตย์อะ บางคนก็แบบว่าโอ๊ยไม่อยากจะทำอะไรเลย
อยากอยู่เฉยวางมือทงมือถือให้มันอยู่แน่นิ่งไว้อย่างนั้น
ไม่ได้อย่าปล่อยให้มันวางอย่าปล่อยให้เหงา
หยิบขึ้นมาส่งไลน์มาคุยกันหน่อยละกัน

อยากจะให้ช่วยเม้นต์มาหน่อยดีกว่าว่า
ถ้าคุณเนี่ยนะเป็นคุณผู้ชายในคลิปนี้เนี่ยคุณจะทำยังไง
ก็เพราะว่าเขามีอาการไม่ค่อยดีเลย
ต้องนอนนอกบ้านแบบนี้ล่ะค่ะ
โอ้โฮ
ให้ดูแต่ภาพอย่างเดียว

ขอโทษโอ้ย
โอ้ยนี่ เอาไปสักป้าบหนึ่งเลยเนี่ย แปะ
เมียเมียเมีย อะไรอีก

ก็จบด้วยเมาแอกลับบ้านมาทุกครั้งอะ
อย่างนี้ให้ดูเป็นอุทาหรณ์

เมาได้แต่ต้องครองสติให้ดี

เชื่อเถอะเขาก็คงจะไปเมาไปจวดกับเพื่อนมา

ก็คือยังประคองร่างกลับมาบ้านได้ถูก

แต่ว่าคราวหลังอย่าทำแบบนี้อีก
คนหลับอยู่อะนึกออกไหม
กำลังฝันดีแล้วมาปลุกเรากลางดึกเข้าบ้าน
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้

นี่โอเอโอโคไซมัส
ฝ่ายชายต้องเคารพถูกต้องแล้ว

แล้วอาจจะมีประสบการณ์ร่วมแยะเหมือนกัน

ติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่า
กัญญาดอทเตยกัญญาเตยอ่า
นะนี่แหละเรื่องของผัวเมียคุยกันไม่มีวันจบ
เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียว

ว่ากันถึงเรื่องข่าวต่างเราก็เตือนภัยกันประจำประจำ
กับเรื่องของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ถูกไหม
โอ้โหโทรมาแต่ละวีแต่ละวันนะไม่หยุดไม่ห่อนเลย

แต่มันเป็นมุกที่จะมาใช้หลอกเรา

ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามาร้องเรียนกับทีมข่าวของเราเลยนะว่า
มีคนคนหนึ่งมาแอบอ้างว่ารู้จักกับแฟนของเธอที่อยู่ในคุก
สามารถช่วยโอนเงินเข้าไปให้แฟนที่อยู่ในคุกได้
ตัวผู้หญิงคนนี้หลงเชื่อเลยโอนให้
แล้วโอนเป็นประจำเป็นประจำวันไหนไม่โอน
โทรมาด่าแบบนี้เลยนะครับ

พ่อหนูก็โทรมาพี่ใจเย็นเดี๋ยวเขาด่า มึงฟัง มึงฟังกูนะ เขาจะด่ามึงเรื่องอะไร มึงโตแล้ว มึง มึงรับปากกูแล้ว มึงกับกูรับปากกันแล้ว คุยกันรู้เรื่องแล้ว กูมาทำธุระ มึงรู้จักกูหรือยัง อะ ถ้ามึงจะ
สลิปมาถ้ากูโกงมึงกูให้มึงแจ้งความเลย อ่า โอ้

ลักษณะเหมือนข่มขู่แล้วนะคุณชิสา

ผู้หญิงคนนี้แหละฮะอายุยี่สิบสองปีเองนะ
เป็นผู้เสียหายชาวจังหวัดกำแพงเพชร

มาร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า

โทรมาแอบอ้างว่ารู้จักกับแฟนของเธอ
ที่ต้องโทษอยู่ในเรือนจำกลางจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วก็อ้างว่าเคยติดคุกด้วยกันแต่ตัวมิจฉาชีพคนนั้นเขาพ้นโทษออกมาก่อน
แล้วก็บอกกับเธอนะนางสาวพัชรินบอกว่าตัวเขาน่ะชื่อเก่ง
เป็นเพื่อนกับแฟนเธอ อยากช่วยแฟนไหม เรื่องของเงินทอง ค่ะ เออ
นี่นี่นี่เก่งเก่งเก่งเก่งสามารถโอนเงินไปให้แฟนของพัชรินในคุกได้นะ

พัชรินเองก็เชื่อ เลยโอนเงินให้เขาครั้งละประมาณสัก สองพัน บาท
คืองวดแรกเนี่ยยี่สิบห้ากรกฎาคมโอนไปก่อน สองพัน บาท
แต่ครั้งที่สองนี่มันเยอะกว่ากันสิบเท่าอะค่ะ

ครั้งที่สามมาอีกหมื่นสี่พันบาทและครั้งที่สี่เนี่ยห้าพันสามร้อยบาท
เสร็จสนุนราคารวมที่โอนไปให้คือประมาณสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท

แล้วแต่ละครั้งเนี่ยนะคะนายเก่งเนี่ยก็จะอ้างว่า
เอาเงินบางส่วนที่รับมาเนี่ยไปซื้อยาบ้ามาขาย
แล้วพอบอกว่าขายได้เสร็จจะแบ่งเงินพิเศษเพื่อตอบแทนให้กับเธอด้วย
ตกใจสิคะเอ้าเอาเงินฉันไปแล้วเอาไปซื้อยาบ้า
แล้วจะมาให้ฉันแบบนี้ฉันจะโดนขบวนการค้ายาเสพติดด้วยไหม
เธอก็เลยไม่อยากจะโอนให้แล้วหลังมานะคะ
พอไม่โอนให้ปุ๊บก็ถูกด่าตามคลิปที่ได้ยินเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งเธอก็เชื่อนะครับว่าน่าจะถูกแก๊งมิจฉาชีพเนี่ย
หลอกเขาให้แล้วก็นำหลักฐานทั้งหมดนะไปแจ้งความ
กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.เป็นหลักค่ะ เมืองกำแพงเพชร
เพื่อให้ติดตามจับกลุ่มมิจฉาชีพรายนี้มาดำเนินคดี
ก็ฝากเตือนภัยทุกคนนะเรื่องของการโอนเงิน
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลจุดประสงค์ใดก็ตาม
เช็คให้ดีก่อนนะเพราะถ้าโอนไปแล้วมัน
มันแทบจะพูดได้ว่าเป็นการโอนเลยนะ

ถ้าเกิดว่าเป็นการโอนที่แบบผิดพลาดหรือโดนหลอกไป
ใช่ค่ะคือยากที่จะได้คืนจริงนะคะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องตรวจสอบให้ดีว่า
คนที่มาช่วยเราช่วยได้จริงไหมน่าเชื่อถือหรือเปล่า

ว่าจะมีความผิดหรือเป็นเรื่องที่ไม่ดี

ซึ่งตอนนี้เธอก็ดำเนินการตามข้อกฎหมายอยู่
ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เสียหายด้วย
ส่วนเรื่องของการโดยสารรถแท็กซี่
ก็มีปัญหาไม่เว้นแต่ละวันเหมือนกัน
แต่คุณผู้ชมคะเราไม่ได้มาโจมตีใคร
เพียงแค่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับน้องผู้หญิงคนนึงค่ะ
ที่นั่งรถแท็กซี่มากับพี่นะคะ
แต่ระหว่างทางพี่ลงไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
เธออยู่สองต่อสองในรถจึงโดนเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ทำอะไรหนูมานี่ออกมานี่
พี่บอกว่านี่ให้ให้ให้ให้ดม หอมไหม ไม่ใช่พี่ มาทำอะไรนะ เมื่อกี้มันทำอะไรพูดมาเลย มึงหอมใช่ป่ะ หอมใช่ไหม หอมเหรอหอมแล้วไป มึงหอมน้องหัว ถ่ายหน้า

พี่ผู้ชายเนี่ยโมโหมากฉุนขาดค่ะก็เลยไปต่อยแท็กซี่จนคิ้วแตกค่ะ
เราเลยได้เห็นคลิปนี้นะคะซึ่งคลิปนี้ค่ะถูกโพสต์แล้วก็ถูกแชร์นะคะ
หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์กันไปนะคะแล้วหลายคนก็รู้สึกว่าไม่ดีเลยที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับผู้เสียหายนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พัทยาชนบุรีค่ะคุณชนะ
ครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับตัวผู้ที่เขาบอกว่าเสียหายนะ

คือเขาเล่าให้ฟังว่า กลับมาจากสถานที่เที่ยว แล้วกลับมาเนี่ยเป็นช่วงเวลาสักประมาณ อืม

ช่วงเวลาประมาณนั้นมากันสักสามคนได้มีตัวน้องผู้หญิงที่อายุประมาณสักยี่สิบกว่า

ยังวัยรุ่นอยู่แล้วก็มีอีกสองคนเป็นพี่ผู้ชายกับพี่ผู้หญิง

พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่าจอดข้างทางเพื่อที่จะไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ

แต่ด้วยความที่ว่าตัวน้องผู้หญิงที่อายุยี่สิบกว่านั้นน่ะ

กลับไปนั่งที่รถแท็กซี่ แต่เหมือนไปนั่งอยู่ที่ด้านข้างคนขับ อืม

แล้วตัวน้องผู้หญิงที่เธอบอกว่าได้รับความเสียหายนะ
บอกว่าแท็กซี่ฉวยโอกาส

เออเธอก็นั่งนิ่งอึ้งตกใจค่ะ
แต่เธอก็ประคับประคองอะนะคะไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายไปกว่านั้น
นั่งจนถึงที่หมายและภาพที่เห็นนี่ก็คือที่หมายปลายทางแล้ว
พอลงรถได้ปุ๊บเธอก็เลยไปบอกพี่สาวพี่ชาย
เท่านั้นแหละค่ะพี่ชายก็เลยปรีมาต่อยพี่คนขับแท็กซี่
เป็นเหตุการณ์อย่างในคลิปนี่แหละครับ

เขาก็บอกว่าเขาต้องแจ้งความในข้อหาที่โดนทำร้ายร่างกาย

ทางฝั่งของคนที่เขาถ่ายคลิป

มาทำร้ายน้องเขาแบบนั้นทำลายจิตใจนะ
แล้วล่าสุดเห็นบอกว่าถ้าจะมีการไก่เกลี่ยเห็นพรุ่งนี้วันจันทร์

แต่อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคนไปนะคะ

จะขับรถไปไหนมาไหนอะไรยังไง

ฉะนั้นโอกาสแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ

ผมเชื่อว่าทุกคนขับระวังแล้วจริงแหละ

รถใหญ่คันนี้อยู่หักหัวออกมาอย่างนี้
สาเหตุผมไม่แน่ใจจริงว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
แต่เท่าที่ดูเห็นบอกว่าชาวเน็ตเขาตาดี
เพราะดูหลายครั้งน่าจะวนไปวนไปดูมา
เขาบอกว่าสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้
น่าจะเกิดจากเพราะว่ามีรถกระบะคันหนึ่งที่ขับออกจากซอย
สังเกตให้ดีเดี๋ยวย้อนกลับไปดูอีกสักรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ

เหมือนกับว่าจะมีรถออกมาจากซอยแล้ว
แล้วรถหัวลากน่ะต้องเบรกกระทันหันนะคุณชิสาค่ะ
เหมือนเขาก็หักพวงมาลัยเบี่ยงออกเพื่อไม่ให้ชน

เนี่ยค่ะก็เลยทำให้รถเนี่ยเสียหลักนะคะ
คนนั่งข้างคนขับเนี่ย
ถูกแรงเหวี่ยงฟาดหน้ากระจกแล้วทะลุออกมา

ไม่ได้มาเร็วด้วยเพราะเป็นช่วงที่ฝนตกก็ขับช้ากันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะนี่สภาพความเสียหายแล้วก็สิ่งที่เธอได้รับเนี่ยนะคะ
ก็ถลอกปอกเปิกบาดเจ็บกันไปเจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็ส่งตัวไปรักษาต่อนะคะชาวเน็ต
ก็ยังคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้ไงนะคะก็หนึ่งแหละเตือนให้ระมัดระวังในช่วงของการขับรถในช่วงที่มีฝนตกนะคะ
รวมไปถึงให้ระมัดระวังรถใหญ่ด้วยรถใหญ่รถบรรทุกรถพ่วงต่างๆเหล่านี้
บางทีเขาอาจจะควบคุมรถยากกว่ารถเล็กทั่วไป
แล้วถ้ามันเป็นอย่างที่ชาวเน็ตก็สังเกตคือถ้ามีรถออกมาจากซอยโอ้โหอันนี้ก็คือเป็นเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
เพราะว่าการที่จะออกมาจริงมันต้องดูให้ดีนะ ไม่งั้นก็จะอาจจะเป็นสาเหตุนะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเตือนกันด้วยความเป็นห่วงบรรยายนั่นแหละ
เรื่องของโจรขโมยเช่นกันค่ะคือผู้ชายคนนี้เขาบุกเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งเนี่ยนะคะไปตอนกลางคืนด้วยกำลังไปรื้อค้นข้าวของแต่เจ้าของบ้านเขาได้ยินเสียงกุกกักซะก่อนเขาก็เลยทัก
พอทักเท่านั้นแหละค่ะตกใจหนีเข้าป่ากล้วยไปเลยค่ะ

ปล่อยไหม ออกมาออกมาออกมา
อย่าดิ้นนะของกุญแจของกุญแจของกุญแจ

โจรเนี่ยนะหนีออกจากบ้านของคนที่เขาเสียหายเนี่ย
หลบในพงหญ้าตรงนี้แต่สุดท้ายค่ะตำรวจแล้วเขาก็มาช่วยกันจับอะนะคะ
ผู้ที่ก่อเหตุคือนายรหัสคงสมเพชรอายุสี่สิบสามปีอาชีพเนี่ย
ช่างทาสีนะก็มีอาชีพการงานที่ดีอยู่แล้วค่ะ
วันนั้นเขาก่อเหตุปีนบ้านเลขที่

เพราะว่าตำรวจและเจ้าหน้าที่เขากำลังตรวจค้นว่านายคนนี้เขาเอาของอะไรไปไหม

ซุกซ่อนไว้ที่ไหนก็เลยต้องค้นทั้งตัวคุณชนะ
เอาอีกแล้วต้องเซ็นเซอร์นะ
โอ้โห ไม่ควรจะดูไม่ควรจะดู
ทีนี้ถามนายรหัสว่าทำไมถึงมาก่อเหตุ
เขาก็ให้การไม่ค่อยมีสติคุณชนะ

แล้วเขายังบอกว่าเนี่ยเพิ่งจะเกาะเหตุครั้งแรก

ค่ะแต่ไปลองสอบถามนายนัทพงศ์มักผลสมบัติอายุสามสิบเจ็ด
ปีลูกชายของเจ้าของบ้านเล่าว่า
ไอ้คืนก่อนเหตุประมาณสักสองทุ่ม
ตัวเขานั่งกินข้าวอยู่ด้านล่างได้ยินเสียงกอกแกกแล้วล่ะที่ชั้นบน
ขึ้นไปดูหน่อยมันเสียงอะไร ตอนแรกก็เห็นเป็นเงาดำนะไม่รู้คนหรือเปล่า ค่ะ
ก็ตะโกนไปบอกนั่นใคร
โอ้โหคนร้ายได้ยินหนีเลยครับค่ะปีนหลังคาขึ้นบนฝ้าเพดานแล้วก็
คว้าหินนะไม่รู้ไปคว้ามาจากไหนโยนใส่เจ้าของบ้านด้วย ตัวเจ้าของบ้านเลยรีบโทรแจ้งตำรวจ ค่ะ
แล้วก็เฝ้ารอคนร้ายเอาไว้ระหว่างที่ตำรวจยังไม่มาชาวบ้านก็เริ่มมากันเยอะดิ

ตัวคนร้ายเองก็เห็นท่าไม่ดีแล้วกลัวโดนจับได้กลัวโดนรุมด้วยโดนรุมประชาธรรม

เขาเลยรีบไปหนีไปด้านหลังดงป่ากล้วยแล้วหนีซุกตัวอยู่ในป่ากะว่าหาไม่เจอหรอก

โอมบังตาโอมบังตาโอมบังตา

ก็ทำไม่ดีอะสักพักตำรวจระดมกำลังปูพรมค้นหาจับได้ในที่สุดฮะ
ตำรวจตรวจสอบร่างกายนะคะพบว่าคนร้ายเนี่ยตัวเปล่าเล่าเปลือยเลยล่ะ
คือไม่สามารถขโมยอะไรไปได้นะคะส่วนเรื่องความเสียหายเนี่ยก็คือหลังคาบ้านกับฝ้าเพดานเนี่ยเสียหายนะคะแตกแล้วคุณผู้ชม
ทางตำรวจก็เลยนำตัวผู้ร้ายเนี่ยส่งตัวพนักงานไปที่พนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกเคหสถานในยามวิกาล
อะไรก็ตามที่ก่อเหตุในยามวิการเนี่ยโทษจะหนักกว่ากลางวันนะ ดังนั้นเตรียมรับเลยค่ะ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อย
ผมบอกเลยว่านี่คือสุดยอดเมียแห่งปี

เมียครับตามหาเมียน้อยให้กับคุณสา
คือตอนนี้นะคะก็คือเปิดรับสมัครเมียค่ะเมียน้อย

มีเงินเดือนให้ทุกคนค่ะ รับสามคนค่ะ
แต่ว่าต้องทำงานช่วยกันนะคะ ดิฉันมีเงินเดือนให้ทุกคนค่ะ

เพราะเรื่องนี้เนี่ยนะที่ต้องมาเล่าด้วย
ในรอบสัปดาห์เขาพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะ
เจ็ดแปดเก้าหรือคุณณัฐพัฒน์ทีมาชำนาญเจ้าของคลิปนั่นแหละค่ะ
ทำไมยังไงถึงประกาศหาเมียน้อยให้สามีแล้วคะ
อย่างนี้คุณชิสาลองเอาไปใช้เป็นไอเดียดูนะ
เหรอ เอาไหนเล่ามา ลองฟัง
ตัวคุณนัทพัฒน์มาเนี่ยเธอบอกว่า
ตัวเธอเองเป็นโรคซึมเศร้าไม่สามารถดูแลคุณสามีได้
เหรอคะแล้วคุณสามีของเธอก็รักเธอมาก
บอกว่าความรักของคุณสามี มันเอ่อล้น

ยังไงล่ะ ก็เลยอยากจะหาคนมาช่วยแบ่งปัน
อ๋อเหรอคะ ในคลิปที่เราดูที่เราฟัง
ผมพอจับใจความที่ว่าเขาจะหาภรรยาน้อย

ขอสามคนเลยค่ะมาช่วยกันทำมาหากินแล้วมีเงินเดือนให้ด้วย
งั้นมาดูหน่อยไหมว่าสามคนที่เขาต้องการเนี่ยเป็นยังไง
คุณสมบัติคือต้องจบการศึกษาระดับมหกถึงปริญญาตรีเนี่ย
ต้องจบมามีการศึกษาจะได้ทำมาหากินกันได้

อ่าแล้วพอมาอยู่เนี่ยไม่ใช่กินกินนอนค่ะ
ช่วยกันทำมาหากินพร้อมทั้งได้รับเงินเดือนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

แล้วยังโฆษณาถึงสามีด้วยสามียังเป็นคนหล่อเหลาเอาการนะ
เป็นเจ้าของธุรกิจรถเคนแห่งหนึ่งในอำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรประการ
ไม่ธรรมดานี่คุณสามีเห็นไหมอุ้ยสร้อยสร้อยเส้นโตเลยเนี่ยเป็นอาเซียเลยเนี่ย

ไปดูหน่อยเห็นบอกว่าล่าสุด

นี่เธอบอกคนนี้นี่แหละถูกใจ
ชื่อคุณมุกอายุสามสิบสามคุณภาพ

คุณสมบัติ คุณภาพอะไรคุณดูตรงไหนคุณภาพไหนบอกสิ
คุณสมบัติขอโทษผมพูดผิด
คุณเหมือนแบบไปซื้อของแล้วก็เอาวัดด้วย
คุณสมบัติเรียบพร้อมตามที่คุณเมียหลวงต้องการ

อ๋อเหรอ ก็เลยเออไหนก็ไหน
ถ้ามาพร้อมใจสมัครพร้อมใจจะอยู่ด้วยกันค่ะ

คุณสามีเขาก็แบบว่าจริงเขาไม่อยากหรอกนะ

คือไม่อยากปฏิเสธทำให้มีเสียน้ำใจ

ตามใจเมียก็แล้วแต่ละกัน
ดูเป็นคนดีขึ้นทันทีเลยคุณชนะ
จริงนะเป็นถามผมผมไม่เอา

ผมไม่มีเมียน้อย รักรักอะไรนะ เมียน้อยไม่เอาแต่เอาเมียเยอะ ไม่เอาเมียน้อยไม่มีเมียน้อย ไม่ทั้งน้อยทั้งเยอะเลยคนเดียวก็พอแล้ว คนเดียวก็จะอยู่กันด้วยกันกับเราก็คนเดียวเลย เห็นเจ้าอาวาสที่วัดสะพานเลือกยังไง คนนั้นคือใครคะ เอาไว้เดี๋ยวดิฉันจะรอดูนะคะ ดิฉันกำลังจะเล่าเรื่องนี้คุณไม่ต้องรีบก็ได้ คือเรื่องที่มันแปลกเหมือนกันคุณชนะคือเมนเขา ที่จังหวัดจันทบุรี
ทำอะไรคะ เผา ศพ ใช่แต่ว่าเจ้าอาวาสรูปนี้นะคะท่านนำเมนเก่าเนี่ยค่ะมาสร้างเป็นกุฏิอยู่อาศัย คุณดูค่ะ ลักษณะรูปทรงที่เราเห็นเนี่ยมันใช่เลย ก็เมนก็ ไว้เผาศพ

ที่เวลาเผาปุ๊บควันมันจะลอยบนที่ปล่อง
คือบางคนนะสร้างบ้านเนี่ยมีป่องควัน

มันจะแบบสั้นก็เท่ดี

ยาวเท่ากับเมนเลยนี่แหละค่ะเมนเผาศพ

อยากให้คุณผู้ชมไปดูภายในด้วยเนี่ยค่ะเห็นไหม
คุณดูเลยค่ะว่ามันจะมีเตียงไม้

ส่วนข้างเตาเผาศพเนี่ยนะคะ

เป็นห้องสำหรับให้พระท่านจำวัดอ่าซึ่งภายในห้องนี้นะ
นำแผ่นไม้มาวางบนฐานเมนทำเป็นเตียงนอนเจาะผนังเมน
เป็นกรอบหน้าต่างด้วยคือพูดง่ายว่าเมนจริง
แต่ว่านำมารีโนเวทให้มันดูน่าอยู่ให้มันเหมาะสมกับการใช้งาน
น่าอยู่แต่ให้ให้อยู่ก็ไม่อยู่นะ เออ ท่านบอกอยู่ก็อยู่ได้
เคยเจอเหมือนกันนะสิ่งลี้ลับอะแต่ท่านบอกโอ้ปกติ
ปกติ ไม่เอา ท่านบวชมาสิบสี่พรรษาแล้วนี่ไง
ท่านก็เลยบอกว่าไม่มีปัญหานะ ด้านด้านนี้เอาไว้นั่งสมาธิได้นะ
ใช่ค่ะนี่เป็นต้นโพจำลองเอาไว้ปฏิบัติธรรมค่ะ ครับ
ไปถามครูบาน้อยเจ้าอาวาสนะฮะท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสะพานเลือกอำเภอ
ท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีท่านเล่าว่าบวชมานานสิบสี่พรรษา
แล้วส่วนที่มาของการดัดแปลงเมนเก่าให้เป็นกุฏิเนี่ยก็เริ่มจากเมื่อครั้ง
มาจำพรรษาที่วัดนี้ตั้งแต่ปี สองห้าห้าหก ตอนนั้นสภาพวัดโทรมชาวบ้านก็ร่วม
ศพเขาอาจจะไปผุดไปเกิดวิญญาณอาจจะไปแล้ว

ท่านก็เหมือนกับปลงสัจธรรมสังขารชีวิตแบบนั้นน่ะเนอะ
ก็คิดซะว่าเป็นตู้อบขนมปังอะไรก็ว่าไป
คุณหิวเหรอคุณชนะ ยังไงของคุณจะให้คิด
โค้งเนี่ยคุณก็คิดว่าเป็นตู้อบพิซซ่าก็ได้ เออใช่
พิซซ่าเตาถ่าน เออเป็นเตาถ่าน ลดความกลัวได้นิดนึงแม่ช่างคิดจริง
อย่างนี้อย่างนี้คุณผู้ชมสาเหตุที่ท่านเลือกจำวัดในกุฏิแบบนี้ท่านบอก
อันนี้สาระนะท่านบอกว่าเป็นการช่วยเตือนใจ
ว่าความตายเป็นเรื่องใกล้ตัวไม่ควรใช้ชีวิตประมาท

คือปลีกวิเวกนั่งคนเดียวในป่าช้าหรือว่านั่งอยู่ในถ้ำอยู่แล้วอะค่ะ
ซึ่งท่านยังบอกอีกว่าตั้งแต่จำวัดมาที่นี่นะคะ
ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัว เออท่านมองว่าเป็นเรื่องปกติ
ออกทุดงตามป่าน่ากลัวกว่านี้ท่านก็ไปมาแล้วนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลก นะคะที่เล่าสู่กันฟังแล้วกันเนาะ อืมอะ
ใครอยากปีกวิเวก ลองไปกันดูแล้วกัน
คุณผู้ชมฮะที่จังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้ที่นี่ดังแล้วนะ
ดังจริงกับสารเจ้าแม่หมอนทองแล้วล่าสุดของล่าสุด
เขาไปทำพิธีเกิดอาการมีบางสิ่งบางอย่างแฝงร่างคนที่ไปทำพิธีครับ

ตะโกจังหวัดนครสวรรค์บางคนในหมอนทองไม่เห็นสักต้น

เออแล้วบรรยากาศในวันนั้นคึกคัก
ลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาในตัวเจ้าแม่นะ
มาที่นี่จัดพิธีไหว้ครูประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าให้กับเจ้าแม่

สืบคำพรักษ์อายุเจ็ดสิบสี่ปีนะคะ
ผู้ที่เป็นร่างทรงเจ้าแม่หมอนทองนี่แหละนะคะ
ชาวบ้านเขามาเขาก็ต้องเตรียมเครื่องไหว้มาล่ะค่ะ
ว่าจะเป็นหัวหมูนะแล้วอาหารข้าวหวานอะไรต่างเนี่ย
จัดมาและมานั่งร่วมพิธีกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาครับ
แต่ระหว่างที่ทำพิธีอยู่นั้นนะคะเกิดปฏิหารขึ้นมา
นี่เขาว่ากันว่าผู้หญิงเสื้อแดงนี้นะคะมีเจ้าแม่หมอนทองมาประทับร่าง
อันนี้ลำเองนะ แล้วก็ออกมาร่ายรำเลย
ไม่ได้มีใครบังคับนะ เจ้าแม่หมอนทองประทับร่างแล้วก็เลยลำแล้วอะ
แบบอัตโนมัติเลย เขาบอกยังมีอีกนะมีอีกสักคนนึงอะเท่าที่เห็นอะ
ก็อาการแบบนี้เหมือนกันร่ายรำไปเรื่อยเปื่อย
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะชาวบ้านที่เขามีความศรัทธาก็เชื่อแล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อไหว้เสร็จลำเสร็จไปจุดประทัดกันเลย
ก็เชื่อว่านะไอ้นัดสุดท้ายปลายประทัดนั่นน่ะจะนำโชคนำลาบมาให้
ดูแล้วฟังหูไว้หูต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย
แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีความเชื่อกันนะคุณเห็นลำคลองตรงนี้ไหมคุณชิสา
เขาว่ากันว่าใครที่มากราบไหว้ขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่หมอนทอง
แล้วถ้าเจอจราเข้ แถวตรงนี้ นั่นคือเจ้าจราเข้บริวารของเจ้าแม่
ถ้าเจอแล้วต้องทำยังไงคะ จะโชคดี
ถ้าเห็นแล้วโชคดีเลย ใช่ เขาเชื่ออย่างนั้น
เขาเชื่อว่าเจ้าแม่หมอนทองเนี่ยเหมือนเป็นเจ้าแม่ที่คอยปกปักรักษา จระเข้ที่อยู่แถวนี้
บึงบรเพชร เขาเชื่อว่าเจ้าแม่เป็นคนปกปักรักษาไม่ให้ ใช่มีจราเข้อยู่แล้ว
แล้วยิ่งจราเข้แถวนี้เขาบอกว่ามีอยู่เหมือนกัน
เป็นการปกปักรักษาให้จราเข้และคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
แล้วคุณโชคดีไหม แล้วคุณเห็นแล้วคุณโชคดีไหม อะไรนะ อุ้ยผมเห็นวิ่งนะ ไม่อยู่รอโชคดีอะ
เออเอาก็ว่าไปเรื่องของความเชื่อนะถ้าเกิดเจอจราเข้จริงก็อาจจะต้องระวังตัว

ไปต่อคุณผู้ชมที่นนทบุรีมีผู้หญิงคนนึงนะคะเขานำคลิปไฟไหม้ที่มันเกิดขึ้นตามจุดต่างในห้องเช่าเขาอะ
มีเป็นร้อยร้อยครั้งเลยที่เกิดขึ้นแบบนี้เลยอยากจะให้หน่วยงานไหนก็ได้มาช่วยดูหน่อยว่ามันเป็นอาถรรพ์หรือเป็นอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าค่ะ

นี่ในห้องนี้ นี่ไงผ้าม่านที่เราเอาขึ้นเนี่ยเราเอาขึ้นนะเนี่ย เอาเอาเอา เอา เอาเลย เนี่ย
เอา ดับปิดไฟหมดแล้วนะเนี่ย อ่าอ่าอ่าอ่าอ่า

หาแป๊บเดียวแล้วหนูก็วิ่งไปหาเลย

ถึงว่าใครใครได้กินใคร

แต่ละจุดเนี่ยนะอันตรายอันตรายทั้งนั้นเลย

มันก็จะไหม้ในจุดที่เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยคุณชนะ

เกิดขึ้นที่บ้านเช่าหลังหนึ่งในซอยวัดลาดประดุก
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ผู้เช่าบ้านคือนางสาวส้มอายุยี่สิบเจ็ดปีถ่ายเอาไว้

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงปลายเดือนกรกฎาคมค่ะ

ก็เพราะว่าในบ้านเนี่ยมีร่องรอยที่เกิดจากไฟไหม้หลายจุด
อย่างเช่นประตูห้องน้ำตู้เสื้อผ้า
ทีวีเครื่องปรินเตอร์ก็มี

โอ้ถ้านอนอยู่แล้วไฟมันลุกขึ้นมาทำไงล่ะ

ใช่ค่ะ นางสาวส้มก็นำคลิปให้ช่างไฟไปตรวจสอบด้วยนะ
แล้วก็มีการยืนยันและช่างบอกแล้วนะไอ้ลักษณะแบบนี้ไม่ได้เกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจร เพราะอะไรไม่มีสายไฟฟ้าอยู่ใกล้มันจะมายังไง อะนางสาวส้มยังเล่าอีกว่าเช่าบ้านหลังนี้มาสองเดือนแล้วอยู่กันเยอะเจ็ดคนนะฮะ อืม โอ้โห งงเลย ค่ะอา
ก็เกิดไฟไหม้ครั้งแรกสักทุ่มหนึ่งของวันที่สามสิบกรกฎาคม
ตอนนั้นเธอกับน้องสาวออกไปทำงาน
แล้วก็เอาลูกคนเล็กวัยหนึ่งขวบไปด้วย

มีลูกสาวคนโตสิบสองปี
ลูกชายอายุสิบเอ็ดปีและหกปี
แล้วก็หลานสาวอายุอีกสิบปีเด็กอยู่กัน
เมื่อเพื่อนบ้านโทรมาบอกไฟไหม้ที่ประตูห้องน้ำ
ที่เป็นพลาสติกอะ เธอก็คิดว่าฝีมือเด็ก ใครจะไปทำของเด็กแล้วดูไหม้เด็ ค่ะ อา
โห อย่างนี้เสี่ยงไฟไหม้เลยนะ เนี่ยแหว่งเลย
แต่หลังจากนั้นมันมีอีกไงคุณชิสา
มันเริ่มมีไฟลุกตามจุดต่างในบ้านโดยที่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
ลองให้เด็กเข้าไปในห้องนอน
ทีนี้มันก็มีไฟลุกมาจากห้องอะ
แล้วก็ยังไงอะถ้าที่ปิดประตูมิดชิดแล้ว
มันก็มีไฟมาเรื่อยเหมือนเกิดขึ้นตรงนั้นเกิดขึ้นตรงนี้
ที่ที่ก็พาเด็กไปอยู่ที่อื่นแล้วด้วยนะ
ก็เชื่อว่าไม่ได้เกิดจากฝีมือเด็กหรอก
รวมแล้วเป็นร้อยครั้งนะเอาดูแล้วกัน
บ้านมีแต่รอยไหม้เต็มไปหมดเลยอะ
เธอยืนยันนะไม่ได้บนบานหรือทำอะไรผิดที่ไม่ดีเอาไว้นะ
แต่สาเหตุทางวิทยาศาสตร์มันก็ยังอธิบายไม่ได้

ทีนี้ก็ต้องมีการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์
พี่ทีมงานของช่องแปดนะคะอันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะ
เขานำกล้องไปติดตั้งเอาไว้ค่ะแล้วก็ขออนุญาตนำมาเสนอ
เนี่ยค่ะเราก็พยายามจับตาดูนะว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า

ไม่มีนะคะมีแต่แมวอะแมวเดินผ่านไปผ่านมาเท่านั้นเอง

แหม ไม่มีมีแต่แมวเห็นไหมเห็นตาแมว
มีแต่แมวเดินผ่านไปผ่านมา
ไปถามท่านนี้ไม่รู้อะไรให้ถามอาจารย์ออส
ท่านเป็นรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ก็ตรวจสอบตามจุดที่ไม่ไหม้นะในบ้านอาจารย์ออสไปเองเลยนะ

แต่ยังหาต้นต่อหรือจุดกำเนิดความร้อนไม่ได้

เจ้าหน้าที่ก็เตรียมหาลายนิ้วมือแฝงเนาะ
แล้วก็ให้ทางเจ้าบ้านต้องยินยอมด้วยนะในการเข้ามา

แล้วก็อาจารย์ออสเนี่ยก็เดี๋ยวจะช่วยอีกแรง

เพื่อพิสูจน์ว่ามันจะมีพลังงานที่มันแปลก
ประหลาดมาทำให้เกิดไฟไหม้หรือไม่
จะจับเรื่องของอุณหภูมิอะไรอย่างนั้นนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ดูทั้งวิทยาศาสตร์

แต่ตั้งกล้องวงจรปิดไว้เถอะทั่วทุกมุมเลย
พิสูจน์ได้หมดอะ รู้เรื่อง เพราะหลังจากนั้นจะไม่มีไฟเกิดขึ้นอีกเลย อะเล่าสู่กันฟังไปนะ วันสองวันเดี๋ยวรู้เรื่อง ครับ
แต่ว่าคุณผู้ชมอยากจะเล่าเรื่องของการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงยิ่งยุคนี้มันยุค สองพันยี่สิบสอง แล้วครับ
เงือกน้อยลอยไปลอยมาที่เราเคยเห็นในอดีตก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน
เออเขาจะปรับตัวยังไงล่ะก็ไปติดตามพร้อมกันเลยในช่วงของ สบัดข่าว เด็ก สบัดข่าว เด็ก
เป็นไงเป็น
ก็ยังพริ้วเลยอะดูดิ ค่ะ
คุณซีกี้เนี่ยเขาโพสต์คลิปนี้เนื่องในวันภาษาไทยนะคะ
ซึ่งเขาก็จะนำเสนอเรื่องราววรรณกรรมวรรณคดีโบราณโบราณ
ที่เราเรียนกันมีหลายเรื่องอันนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งที่ยกมา
เรื่องนางเงือกนี่ไงเป็นตัวละครหนึ่งในพระอภัยมณีใช่ไหมคะ
ปกติเราก็จะเห็นนางเงือกในเวอร์ชันที่เรียบร้อยสงบสงี่
ก็ว่ายน้ำไปว่ายน้ำมา นิ่งแต่นี่เป็นเวอร์ชั่นสนุกสนานเปรี้ยวซ่า
ไหว้แบบเดิมมันมันไม่มันน่าเบื่อ ไหว้แบบเจสกีกันไปเลย เฮ้ยดูดิ
คุณดูนางเงือกสิโอ้นี่พริ้วมากเลยนะ

ไอ้คนที่สะบัดผ้านะ พริ้วมากเลยสะบัด
พลิ้วเลยเออเป็นสีสันเป็นลีลาการแสดงของน้องอันนี้เราชื่นชมนะคะ
เรื่องของเด็กยังไม่หมดไปดูกันหน่อยนะฮะกับเหล่าหนูน้อย
เต้นอย่างพริ้วเต้นปะทะกันดูซิว่าใครจะพริ้วกว่าใครครับ

แบบว่าแบตเทิร์นแบตเทิร์นกันเลย

ขาโอ้โห มันท่ายากด้วยนะ

ถูกไหมเอาเข่าไปพาดเก้าอี้ทั้งสองฝั่ง

ต้องไปทัศนศึกษากันแล้ว
มันอยู่เลยอะขอเต้นต่อได้ไหม ไอ้หนูไป ทัศนศึกษาก่อนเดี๋ยวขึ้นมาเต้นกันต่อ อ๋อได้ครูได้ได้เมื่อยพอดี จริงๆนะนึกถึงตอนสมัยเด็กๆอะ
เวลาเราไปสนุกสนุก
ตอนเริ่มเดินทางออกจากโรงเรียนนี่แหละ
โอ้นี่แหละเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขเลยนะ
เที่ยวตรงนั้นเที่ยวตรงนี้โอ้โหมันมาก

อะไรนะ ผมนั่งเรียบร้อยนั่งอยู่ด้านหลังคุณเป็นคนแบบไหนอยู่บนรถ
เหรอนั่งถ่ายรูป นั่งเฉยแล้วก็รอดู
ไม่น่าเชื่อเลยเนอะ
สนุกสนานกันไปตามภาษาเด็กเล่าสู่กันฟังนะคะ
ยังสนุกกันอีกสักคลิปนึงไหม นะเรื่องนี้นะอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเวลาบ่ายๆหลายคนอาจจะแบบเออง่วงแหละ ได้เลย โอ้ง่วง
ต้องต้องเรียกว่าปลุกปลุก inner ของความเป็นนักโชว์นักลิปซิงค์อย่างหนูน้อยคนนี้ค่ะ
มาฝากน้อย ไอ้ลูกน้อยน้อยเอ๊ะเขาเรียกอะไรเว้ย ลูกมันแดงๆและกินอร่อยจังเลย อยากกินแต่นึกไม่ออกอกเอ่ยเอ๊ะมันลูกอะไรเว้ยอ๋อลิ้นจีลินจี ว้าวปรบมือให้ก่อน อะน้องคนนี้ชื่อ
ว่า โอ้ยน่ารัก น้องเพียงขวัญค่ะ น่ารักมากดูจริตจักร้านลีลาสายตาโอ้โหมืออาชีพ โอ้ย ลูกอะไรเว้ย โอ้ ลินจี ลินจี เออเออเนื้อเป๊ะท่าได้ inner มาเต็มให้เพลง นี้เขา ดังนะแล้วลองไปดูใน TikTok หรือในต้ นฉบับของเขา TikTok
คุณวาหนึ่งเจ็ดสามสี่คุณจะได้เห็นอีกเยอะแยะเลยนะอนาคต ชื่อเพลงไม่ออกกับคนที่ร้องอะขออภัยจริงๆนะ
แต่ผมจะบอกว่าดังมากเพลงนี้ มีหลายคนเอาไป cover ไปร้องอย่างน้องคนนี้ เขาดังอยู่
ใช่ แล้วก็ต้องทำท่าอย่างนี้แหละ หน้าตาปากเปิกไปหมดเลยถูกไหมแต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถนะ
ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ยังไงก็เดี๋ยวรอดูเป็นเอฟซีน้องเพียงขวัญเหมือนกันนะคะ
ด้วยส่งไลน์มาคุยกันนะคะซึ่งใจแล้วก็เลยจะมีคลิปน่ารักให้ดูกัน
ก็คือให้ดูคุณช้าง คุณช้างเขาควงฮูลาฮูป ควงฮูลาฮูป
และอยากให้ดูต่อด้วยนะกับรายการต่อไปเศรษฐีป้ายแดงเจอกับพี่ป้องและน้องจ๊ะค่ะ

ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ